คุณผู้ชมค่ะยังอยู่ที่เรื่องราวดีกันต่อเนื่องเลยนะครับ
บรรยากาศงานเฉลิมฉลองตรุษจีนนั่นแหละ
เราพาคุณผู้ชมไปดูจอมยุทธ์สุดหล่อ
พูดแบบนี้มันมีหลายชื่อในเมืองไทย
แต่ขึ้นภาพแบบนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน

มิวมาลุคนี้คือแบบหล่อกระชากใจอีกแล้วอะ
คือน้องมิวนี้นะคะเขาเปลี่ยนลุคใหม่เป็นผมยาวจอมยุทธตีหล่อสถานบูลิมรับปีใหม่จีนว่าอย่างนี้นะ
พร้อมกับอัปเดตเรื่องผลงานสุดปัง
คือก่อนหน้านี้มีไปโผล่ไลฟ์มากับนางเอกสุดฮอตพี่นุ่นวรนุษย์
หลายคนบอกเฮ้ยคู่นี้โคจรมาเจอกันได้ยังไงเออ

พอแชร์ภาพคู่ปุ๊บข่าวลือตามมาปั๊บเลยค่ะบอกว่าผู้จัดคนสวยพี่เจี๊ยบโสพินภาเตรียมและคว้าน้องมิวหน่อยนะฮะ
เอาไงดีมิวมาเล่นละครให้พี่สักเรื่องสองเรื่องดีไหม
พี่นุ่นวรนุษย์ไปเลยนะคะ
มิวเนี่ยยังไม่ขอฟันทงนะคุณผู้ชมแต่ว่าอยากให้แฟนช่วยลุ้นกันต่อไป
ช่วงนี้มันกระแสมาไงรักแบบต่างวัยรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างนี้นะคะ
ถามว่าอยากเล่นละครกับพี่นุ่นหรือเปล่ามิวตอบแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะอยากเล่นมากครับนะคะ
ส่วนบิ๊กโปรเจคที่มิวจะได้ร่วมงานกับทีมฮอลลีวูดอุ้ยไปไกลนะ
ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วไปฟังจากปากน้องมิวสุดหล่อกันเลยจ้า
น่ารักมากเลยครับก็เหมือนเหมือนต้องบอกว่า คือวัยวัยเราแล้วกัน
พี่นุ่นก็จะเป็นนางเอกที่แบบนางเอกในหนึ่งในหนึ่งหนึ่งในดวงใจครับแล้วเราแบบพอได้มาร่วมงานกับเขา
อยู่ใกล้ๆเขาก็แบบโอ้โหตื่นเต้นมากๆแล้วก็ เขินอะถึงต้องไปถาม

พี อาร์ เนี่ยเป็นทางทีมของอเมริกาเลยต้องรอ

ในปีนี้ครับภายในปี ใช่ใช่ ในปีนี้แน่นอน รอติดตามดูได้เลยนะคะ แต่ว่ามิวเล่นกับใครเราก็จะรอดู
แต่เราชอบลุคนี้นะคือเป็นแบบจอมยุทธ์

เออทำพงทำผมนะคุณผู้ชมก็ติดตามกันต่อไปนะผลงานคุณผู้ชม